คุณผู้ชมคะหมอปลามือปราบสัมภเวสีค่ะมากับทนายไพศาล
มากับคุณกันจอมพลังนะคะคราวนี้ไม่ได้มาปราบสัมภเวษี
ไม่ได้มาปราบพระแต่มาปราบสินแสสินแส
หมอปลาบอกว่ามีผู้เสียหายมาร้องทุกข์กับหมอปลาว่าช่วยหน่อยเถอะ
ถูกสินแสหลอกคือก็จะหลอกว่าเนี่ยมีเคราะห์กรรมนะจะต้องสะดอก
เคราะห์นะจะต้องอะไรนะแล้วก็เสียเงินกันเยอะเลยนะคะ
หมอปลากับทนายภัยศาลกับคุณกันจอมพลังพาผู้เสียหายไปเลยค่ะ
ที่สพเมืองพัทยาชนบุรีพานางเสาแพมและนางสาวเปียวนามสมมุตินะคะ
เป็นผู้เสียหายไปแจ้งความเอาผิดกับสินแสคนหนึ่ง
นางสาวเปียวผู้เสียหายเสื้อสีดำนะคะ เขาเล่าให้ฟังว่า ครับ
คือถูกให้ถวายพระพุทธรูปปางนาคปรกเสริมดวง สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท
แพงนะพี่อุ๋ยแล้วก็ถูกทักบอกว่าเนี่ยโอ้โหทักแบบเนี้ย
เธอบอกทักแบบนี้เป็นใครใครก็แบบใจหายอะ ว่ายังไง
ทักว่าแม่จะมีอายุสั้น ทักไปถึงแม่ แม่จะมีอายุสั้น เออ
แม่จะมีอายุสั้นให้จุดเทียนต่อดวงชะตา หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท
ไม่ได้ทักเธออย่างเดียวไงทักแม่ด้วย เมื่อกี้ต้องทำ
ทำพระเสริมดวงถวายพระเสริมดวงไปแล้วนะ ใช่
แต่ไม่ใช่แค่เธอคนเดียวแม่ก็ด้วย อ่า
เลยโอ้โหรักแม่ก็ยอมจ่ายรวมแล้วเป็นเท่าไหร่ล่ะคะเนี่ย
สี่หมื่นสี่พันแปดร้อยบาท อุ้ยไม่น้อยนะ
แกก็เลยทักมาอีกว่าเออเนี่ยแม่จะแบบแกบอกว่าแม่อายุสั้นนะ
ชีวิตใช่คือจุดเทียนหมื่นแปดเก้าร้อยค่ะ เขาบอกไหมว่าถ้าไม่ทำ
พิธีนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับแม่ คือแกบอกว่าแม่จะเสีย ใช่แล้วทีนี้
หนูก็เลยหนูก็เลยจ่ายจ่ายไปทั้งหมดเลยเอาชื่อแกไปเสิร์ชดูอ่า
แล้วมันก็ขึ้นเป็นแบบเขาเคยเป็นข่าวสองปีที่แล้วอะค่ะ
หนูก็เลยส่งให้พี่แกว่าเออเนี่ยโดนหลอกนะอะไรทำนองเนี้ย
งั้นคืนมาเขาก็เลยคืนเป็นงวดค่ะเอ่อนัดเราประมาณหนูนัดหนูสี่งวด
รอบแรกแกบอกห้าพันแล้วก็แปดพันค่ะแล้วก็หลังหลัง
ก็หายไปเลย หมอปลาบอกแบบนี้นะคะว่าไอ้เรื่องของการทำพิธีแก้กรรม
ต่อดวงชะตาในลักษณะต้องเสียเงินเสียทองเยอะแยะแบบนี้
มันไม่มีหรอกมันไม่มีใครสามารถแก้กรรมได้หรอก
ถ้าทำได้จริงมันก็ไม่มีโรงพยาบาลไม่มีอะไรแล้วสิ
เพราะว่ากรรมมันเกิดจากการกระทำของตัวเราเอง
การแก้กรรมที่ดีที่สุดก็คือการหยุดสร้างกรรม
มีน้องทหารคนหนึ่งนะ มันไม่มีใครสามารถแก้กรรมหรือต่อชะตาชีวิตได้หรอก
ถ้าแต่วิธีการที่ทำพวกนี้ให้ดีที่สุดคือการที่เราไม่ประมาท
อย่าไปเสียเงินนะครับต่อชะตาชีวิตแก้กรรมเนี่ย
เพราะถ้ามีพิธีการต่อชะตาชีวิตจริงเนี่ย
คุณเชื่อผมเถอะครับ ไม่ต้องมีโรงพยาบาลก่อนหรอกครับ
คนล้นโลกฮะเพราะรู้ว่าจะตายก็ต่อชะตาชีวิตเลย
จริงไหมแล้วถ้าไอ้พวกชินแสนี่มันแน่จริงอะ ผมแนะนำว่าพวกมึงอะนะ
เกิดอุบัติเหตุตรงไหนให้พวก ไปทำพิธีต่อชะตาชีวิต
ไปแก้กรรมกับเรามันแก้ไม่ได้กรรมมันเกิดจากการกระทำของเรา
การแก้กรรมที่มงคลที่สุดคือเราต้องหยุดสร้างกรรม
ทีนี้ค่ะเพื่อความเป็นธรรมก็ต้องฟังทางสินแสที่ถูกอ้างถึงหน่อย

ทีมข่าวของเราติดต่อไปที่สินแสคนนี้นะคะผ่านทางข้อความอะค่ะเนี่ยค่ะที่ทีมข่าวของเราคุยด้วย
สินแสคนนี้บอกว่าไม่สะดวกจะให้ข้อมูลกำลังเดินทางกลับบ้านที่กำแพงเพชร
ผู้เสียหายที่ไปร้องเรียนกับหมอปลาเนี่ยนะหนึ่งในนั้นเนี่ยสินแสบอกก็โอนเงินคืนให้แล้วไง

ส่วนอีกคนคืนไม่ได้หรอกมันทำพิธีไปแล้ว
แล้วก็ชี้แจงเพิ่มด้วยนะคะเกี่ยวกับหมายจับศาลจังหวัดน้องคายที่บอกว่าเคยต้องโทษจำ
คุกสองปีสองเดือนฐานยักยอกทรัพย์ในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าอะไอ้เรื่องเนี้ยก็ถูกต้องโทษไปแล้ว คือติดคุกไปแล้ว

แล้วตอนนี้ก็บางคนก็คืนเงินไปแล้ว
แต่บางคนไม่คืนคืนไม่ได้ก็ทำพิธีไปแล้ว
เขาบอกแบบนี้คุณผู้ชมจะยังไงกันดีคะ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปที่บ้านของสินแสคนนี้เลย
บ้านปิดเงียบค่ะก็ระหว่างที่เรากำลังหาข้อมูลอยู่นะ
มีเจ้าหน้าที่จากบริษัททวงเงิน
เป็นบริษัทที่เขาทวงเงินแบบถูกต้องตามกฎหมายนะคะ ครับ

ทางเจ้าหน้าที่ของบริษัททวงเงินนะคะ ครับ
บอกว่าสินแสคนนี้ กู้ทองแล้วไม่ผ่อนหลายเดือนแล้ว

ก็กลัวจะถูกทวงหนี้หรือเปล่า
หรือพวกเราก็ดวงไม่ค่อยดีไปแล้วไม่เจอ